เดินทางไปแล้วในช่วงเที่ยงสี่สิบนะครับ
ก็ไปถึงสนามบินตั้งแต่ก่อนสิบโมง
เพื่อจะไปปรับตัวล่วงหน้าที่สหรัฐอเมริกา
ประมาณสัก เกือบสองอาทิตย์ได้ สิบวันได้ไหม

ซึ่งน้ำหนักก็คงทำไปจากค่ายแล้ว

ค่อนข้างเป๊ะในการวางโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ
ก็จะไปป้องกันแชมป์แชมป์โลกนะครับ

ซึ่งเป็นผู้ท้าชิงไฟล์บังคับนะครับ
อันดับหนึ่งของโลกตอนนี้จากเม็กซิโกนะครับ

จ๊อปเรียบร้อยลงนวมตลอดสี่เดือน
ถือว่าหนักมากแต่ว่าค่ายนี้เขาลงนมหนักอยู่แล้ว

เพราะว่าคุณป๊อปโชคชัยเขาก็จบวิสาการกีฬามา

เที่ยวบินนะครับบินสายการบินนีว่าแอร์เนี่ยไปลงไต้หวันพีช
แล้วก็เดี๋ยวคงต่อไปที่สหรัฐอีกทีหนึ่งนะครับ
ซึ่งเจ้าแหลมก็บอกด้วยนะคะว่ามั่นใจเต็มร้อยกับการป้องกันแชมป์ในไฟล์นี้นะ

ขนาดนี้นี่มีเครื่องลางนะคะ
มีพระติดไปด้วยสิบสามองค์บอกว่าเพื่อเป็นสิริมงคลของตัวเอง

นี่ไปดูว่ามีอะไรบ้างดูสิ

เดี๋ยวให้เขาแนะนำแล้วกันนะครับว่าแต่ละองค์นั้นมีความสำคัญยังไงบ้าง
ก็มีหลวงปู่บุญมาแล้วก็มีมังกรคู่มีสมเด็จ
มี แม่โคศพแล้วก็มีเหรียญพระเจ้าอยู่หัวครับ
ก็มีเยอะครับผม ครับผมมั่นใจครับผมมั่นใจครับ
ยังไงก็นำเข็มขัดกลับเมืองไทยให้ได้ครับ
ก็ชนะกลับกลับมาเมืองไทยอยู่แล้วครับ มั่นใจ มั่นใจมาก
ฟังแบบนี้สบายใจสภาพร่างกายก็พร้อมจิตใจก็พร้อม
ครับแต่เมื่อกี้ศรีสะเกดเห็นเหมือนเราไหมครับ
คุณผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมครับว่ามีอะไรบางอย่าง
แวบเข้ามานิดนึง นะครับ อาจจะเป็นพลังงานบางอย่างที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ไปต่อเรื่องเสียหุยดีกว่าเสียหุยนะคะนายสุรชาติพิสิทธิวุฒินันนะคะ
ผู้จัดการของ เจ้าแหลมบอกว่าการเดินทางไปครั้งนี้ก็เดินทางไปก่อนแข่งเกือบสิบวัน
เพราะว่าแข่งวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะก็ไปเพื่อที่จะไปปรับตัวเรื่องของเวลา
ซึ่งณตอนนี้ก็คิดว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะขอแค่วันที่ขึ้นชกไม่ประมาท
ก็มั่นใจว่าเอาเข็มขัดกลับมาไว้ที่ประเทศไทยได้แน่นอน
แล้วก็เดินทางไปล่วงหน้า สิบ วัน ซึ่งคิดว่าเพียงพอในการปรับ ปรับตัวและปรับร่างร่างกายให้ชินกับเวลาที่ต่างกัน ตรงกันข้ามกับประเทศไทยเลย
อย่างเช่นเราตอนนี้สิบโมงเช้าของเขาสี่ทุ่ม

ซึ่งต้องเดินทางไปล่วงหน้าเพื่อปรับร่างกาย
แล้วก็การซ้อมเราเคยซ้อมบ่ายสามโมง
ซึ่งไปซ้อมที่อเมริกาเราก็จะเปลี่ยนไปซ้อมเวลาสองทุ่ม
ใกล้กับเวลาที่เราชกจริงนะครับ
ก็ไม่ได้กังวลอะไรครับก็เตรียมพร้อมไปเต็มที่เหมือนทุกครั้งนะครับ

ก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับเจ้าแหลมนะคะอีกประมาณสิบวัน
เพราะว่าจะขึ้นชกในวันที่๒๕กุมภาพันธ์ตามเวลาประเทศไทย
ก็ในช่วงเช้านะคะเวลาประมาณเก้าโมงค่ะ
ติดตามกันได้เก้าโมงก็จะเป็นคู่อื่นนะครับ
แต่ก็เป็นยอดมวยทั้งนั้นนะครับในรุ่น๑๑๒ ๑๑๕นี่แหละ
แล้วก็ของเราต่อยเป็นคู่เอกก็สักประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมง
ติดตามกันได้ว่าจะเป็นเกมยาวหรือเปล่านะครับแต่แน่